อดีตทหารเกณฑ์ที่ชื่อกวิน
ที่ไปยิงสองศพจนเสียชีวิต
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพ

รัฐวิทย์สันติคุบตะพงศ์

เพื่อนก็มากันเต็มเลยนะฮะ

ก็อย่างที่ทราบนะครับน้องวิทย์ทำงานอยู่ในคืนวันนั้น

ถูกทวงถามเรื่องทำเบียร์แตกในร้าน

ก็เลยมายิงจนเสียชีวิต

พ่อกับแม่ของกวินเนี่ย มาที่งานศพนะครับในพิธีชาปนกิจศพ
ทีแรกก็มาในวันแรกแล้ว นะฮะได้กราบศพแต่ยังไม่เจอคุณพ่อคุณแม่ของ น้องรัฐวิทย์นะครับ
วันนี้ระหว่างพระท่านกำลังแสดงธรรมกำลังเทศอยู่ก่อนที่จะชาปนกิจศพ
พ่อกับแม่ของผู้ต้องหามาร่วมฟังพระสวด
และจะมาร่วมพิธีชาพนักกิจศพด้วยนะครับ
ก็เดินทางมาถึงวัดแล้วก็เข้าไปหาพ่อของน้องรัฐวิทย์

พ่อกับแม่ของกวินนี่ก็กราบเท้า คุณพ่อของน้องรัฐวิทย์เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าต้องการขอโทษในสิ่งที่ลูกชายเนี่ยทำลงไป
ตั้งใจมาขอโทษมาขอขมาศพ มาส่งดวงวิญญาณของน้องให้ไปสู่ที่ดีอะค่ะขอโทษอย่างเดียวค่ะขอโทษครอบครัวผู้ที่สูญเสีย
ขอโทษสังคม เมื่อวานก็ไปขอโทษ ก็ไป งานของอีก อีกคนที่เสียชีวิตที่วัดมะกอกมาก็ไปช่วยเหลือ งานศพเบื้องต้นมาค่ะ ก็ไป
ขอโทษช่วยเหลือกระบวนการ
ตามกำลังที่เราพอที่จะช่วยได้ค่ะ

ความรู้สึกในวันนี้ท่านผู้ชมครับ

แต่ว่าดูตรงพิธีชาปนกิจศพในวันนี้ก่อนนะครับ
หลังจากที่มีพิธีสวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พระแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพของน้องรัฐวิทย์
เวียนรอบเมนก็ตามประเพณีแล้วครับ
แล้วก็มีครอบครัวมีญาติญาติของน้องรัฐวิทย์มีเพื่อนร่วมงานที่วันนี้มาแสดงความอาลัยกัน
พี่สาวกับเพื่อนได้ขึ้นไปดูศพครั้งสุดท้าย
ก่อนจะเข้าสู่เตาเผา ทุกคนก็ร้องไห้ออกมานะฮะ
คือทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางวัดก็ได้แต่ปลอบใจ
ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ประมาณว่าก็
ขอให้ปล่อยวาง ผู้ตายจะได้หมดห่วงจะได้ไปสบาย
แฟนสาวของ ผู้ตายเนี่ยหลังจากทำพิธีชาปนกิจเสร็จนะฮะ

วันนี้เราก็ได้คุยด้วยอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ

ชีวิตแบบนี้ เสียชีวิตเพราะอารมณ์ของคนคนเดียว ทั้งทั้งที่เขาเป็นคนดีเป็นที่รักของทุกคน
ทำไมต้องมีเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเขาด้วย ค่ะ เธอบอกว่า ตัวเธอเนี่ย
ก็ไม่ถือโทษโกรธผู้ต้องหาเพราะสุดท้ายแล้ว
ก็เอาชีวิตของแฟนกลับคืนมาไม่ได้ อยากจะให้แฟนไปอย่างสงบ
แต่อยากให้ผู้ต้องหาก็คือนายกวินเนี่ย ได้ชดใช้กรรมที่ก่อเอาไว้ให้ถึงที่สุด
บอกตอนช่วงที่ที่เขาเดินส่งกันนะคะ ใช่บอกเขาตอนนั้นว่าไม่ต้องห่วง
นี่อยู่ได้ ก็สัญญาว่าจะดูแลกันนะคะใช่ไม่โกรธค่ะไม่โกรธ
มันไม่ใช่คือไม่ใช่เรื่องที่น่าโกรธน่าจะโกรธ คนที่เขากระทำกับวิทย์มากกว่า
มีปัญหากันก่อนวันที่เขาจะเสียวันเดียว
ใช่ค่ะเขาเป็นคนขี้น้อยใจ
แล้วเวลาที่ทะเลาะกันมีปัญหากัน
เขาก็จะชอบพูดแบบประมาณว่าเออโอเค
ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ลาก่อนละกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่เขาเออไม่ใช่ใช่ใช่แค่นั้นเองแต่คำคำนี้เขาไม่เคยพูด
คุณพ่อของน้องรัฐวิทย์นี่อายุเจ็ดสิบแล้วนะฮะคุณพ่อชื่อ
คุณพ่อบอกว่าที่พ่อกับแม่ของผู้ต้องหามากราบขอโทษในวันนี้เนี่ย
พ่อขอย้ำคำเดิมว่าไม่ต้องมาขอโทษพ่อ
คนที่ควรไปขอโทษมากที่สุดก็คือต้องไปขอโทษลูกชายของพ่อ
เพราะว่าลูกชายของ พ่อกับแม่ของนายกวินที่มาเนี่ยลูกชายของเขานั่นแหละ
เป็นคนที่มาฆ่าลูกของพ่อจนลูกของพ่อเนี่ยต้องหมดอนาคต
สภาพจิตใจตอนนี้ พ่อบอกว่าพ่อยังย่ำแย่มาก

ตอนนี้ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองให้กำลังใจตัวเอง
เพราะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าครอบครัวต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ กำลังทำใจอยู่เพราะว่า มันหดหู่มากเลยนั่นแหละผมนึกนึกแต่ละครั้งต้องน้ำตาไหลทุกครั้งเลยเพราะว่า นึกถึงเขา และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ที่ได้ เผาก็ไปแล้ว

มากราบผม มันไม่มันไม่มี ประโยชน์อะไรหรอก
เพราะเขาไม่ได้มาทำอะไรผม

ให้เขาไปกราบขอเข้ามาตรวจศพดีกว่า
เพราะว่าจะได้มีเวรมีกรรมกันต่อไป
เพราะว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเจ้ากรรมในเวรกันมาใช่ไหม
ก็โอเคก็ให้เขาไปกราบศพไปกราบศพขอโทษเขา
บอกต่อไปชาติหน้าก็ขออย่ามีอะไรกันอีกเลย
ขอให้หมดสิ้นไปกับชาตินี้
ตกใจครับไม่อยากจะเชื่อเลยครับ
เป็นคนดีมากครับเพื่อนรักเยอะมากครับ

ช่วงหลังวิทย์จะขาดการติดต่อจากเพื่อนทุกคนครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้าชีวิตเขายังไม่ดี

คือช่วงหลังชีวิตเขาดิ่งลงนะครับ
เขาจะไม่รบกวนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเลยครับ

แล้วมาแบบผมก็รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างนี้
ผมก็คือรอวันที่เขาจะกลับมาหาเพื่อน

คือเขาทำงานเป็นพนักงานเซเว่น
ทำของตกแตกเขาก็ต้องปกป้องว่าเออคุณก็ต้องจ่ายนะ
งั้นผมก็ต้องจ่ายแทนมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเกิดชาติหน้าก็ มาเป็นเพื่อนกันต่อนะ